ไปดูอีกกรณีหนึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าอื้อเฉาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าสำนักข่าวต่างประเทศก็มีการรายงานเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ปปสร่วมกับพิสูจน์หลักฐานตำรวจและก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
เปิดปฏิบัติการตรวจของกลางจำนวน สิบเอ็ดจุดห้า ตันที่ยึดได้จากโกดังที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีการตรวจพิสูจน์คัดแยกสารเคตามีน
หรือว่าสารโซเดียมฟอสเฟสต่อหน้าสื่อมวลชน
โดยคาดว่าต้องใช้เวลาราวๆหนึ่งสัปดาห์จะรู้ผลชัดเจนนะคะ

ที่นักวิทยาศาสตร์ปปศตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
และนักวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ร่วมกันตรวจพิสูจน์ของกลางที่ยึดได้ที่โกดังบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเศร้าต่อหน้าสื่อมวลชน
โดยหยดน้ำยาลงไปที่หลุมทดสอบ
และของตำรวจพิสูจน์หลักฐานให้ผลเป็นสีส้ม

ขณะยึดของกลางได้ที่โกดัง
และแต่ละหน่วยงานมีชุดตรวจสอบ

จึงมีผลออกมาสีแตกต่างกัน
ผู้อำนวยการสถาบันวิชาการและตรวจพิสูจน์ยาเสพติดปปสชี้แจงว่า
ถึงแม้ผลตรวจจะออกมาเป็นสีม่วง
แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นเคตามีนหรือไตโซเดียมฟอสเฟต
ซึ่งต้องรอผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการหลังจากนี้
ส่วนของกลางที่ตรวจสอบไปก่อนหน้านี้ หกสิบหก กระสอบ
ยืนยันว่าเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตที่ให้ผลเป็นสีม่วงจริง
และก็ตรงกับที่มีการทดสอบในวันนี้
ชุดน้ำยาที่ตรวจนะคะถ้าตรวจกับไตโซเดียมฟอสเฟตในวันนี้
ก็ต้องให้สีม่วงค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับวันที่เราทดสอบวันนั้นนะคะที่ให้สีม่วงเหมือนกัน

ข้อมูลทางวิชาการที่เขาเคยใช้อยู่
ก็คือให้เป็นสีส้มกับคีตามีนนะคะ
แต่อาจจะเป็นลักษณะเดียวกันก็ได้ว่า
สารอย่างอื่นถ้ามีโครงสร้างคล้ายกัน

เพราะฉะนั้นทุกตัวอย่างต้องส่งไปยืนยันในห้องแล็บค่ะ
ถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นสารชนิดไหนนะคะ

ผลการตรวจกลุ่มตัวอย่างครั้งแรก หกสิบหก กระสอบ
เป็นการสุ่มตรวจตัวอย่างจากของกลางทั้งหมด
ผลการตรวจสอบสารเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง

ก่อนที่จะมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ขณะที่ส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการแล้ว
พบว่าทั้งหมดเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟต
จึงเป็นความรู้ใหม่ให้กับปปศ.
ขณะเดียวกันต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนของกลางตามกระแสสังคมตั้งคำถาม
กลางของอะไรเนี่ยนะครับก็จะมาเจาะแบบเดิมอีกทีนึงว่ามันจะ
เป็นขึ้นสีม่วงอยู่หรือเปล่าอย่างนี้ครับ อันนี้คือขั้นต้นนะขั้นที่สองก็จะให้สามหน่วยงานเนี่ย ทุกกระสอบสามหน่วยงานจะต้องเก็บเป็นตัวอย่าง
ด้านอาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
เกษตรศาสตร์ระบุว่าจากการตรวจสอบในวันนี้
เชื่อได้ว่าชุด test kit น่าจะมีปัญหา เนื่องจากทำให้เคตามีนกับไตรโซเดียมฟอสเฟตผลออกมาเป็นสีม่วงเหมือนกัน ซึ่งตามหลักโครงสร้างของทางเคมีแล้วทั้งสองสารนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมยอมรับผลการตรวจสอบของกลาง
โดยเทสคิดที่ออกมาเป็นสีม่วงจนเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเคตามีน
เพราะเจ้าหน้าที่ยังขาดความรู้เรื่องไตโซเดียมฟอสเฟส
เพราะสารนี้ถือเป็นสารชนิดใหม่หลังจากนี้ปวสจะสร้างองค์ความรู้
ให้เจ้าหน้าที่ทั่วประเทศรู้ถึงคุณสมบัติสารดังกล่าว
รวมถึงสารอื่นที่มีผลลัพธ์จากการตรวจเป็นสีม่วงอีก สองถึงสาม ชนิด
ไม่เคยพบมาก่อนเลยว่า ไตรโซเดียมฟอสเฟต นะครับเป็นสีม่วง
จึงทำให้เกิดความเข้าใจผิด
เรื่องนี้ความเข้าใจผิดอันนี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้น
เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับกับองค์กรของเรา
เราก็คิดว่าสิ่งที่เกิดความเสียหาย
ในระยะเวลาใกล้เคียงตรงนี้ก็คงยังแก้ไขอะไรไม่ได้
แต่จะพยายามสร้างงานออกมาให้เป็นผลงานให้ดี

ให้เป็นที่ยอมรับอีกในวันข้างหน้า
ล่าสุดของกลางทั้งหมดยังเหลืออีก สี่ร้อยหก กระสอบ
ที่รอตรวจสอบคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่สังคมกำลังเฝ้ารอคำตอบ
สุภกิจตะโกจีนถ่ายภาพสุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน